กายบริหารยืดเส้นยืดสายกันนิดนึง

มันสามารถช่วยแก้อาการปวดเมื่อยข้อบ้าอะไร

แล้วก็ยังมีการขับเสพาอีกด้วยนี่เป็นการสร้างความสนุกสนานกับความสวยงาม
แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปพร้อมกันด้วยนะคะ
นี่แหละที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือท่ากายบริหารแบบไทยฤษีดัดตน
ที่ทางนักเรียนโรงเรียนสตรีอ่างทองนะคะนำมาประยุกต์
ร่วมกับกลองยาวพร้อมกับการขับเสพาค่ะ
ออกมาเป็นการแสดงโชว์ที่เรียกความสนใจ
ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสี่ที่ผ่านมานี่เอง
เห็นไหมฤษีดัดตนต้องใช้การทรงตัวใช้สมาธิด้วย

โอ้โหนี่ถ้าผมยืนขาเดียวแบบนี้บ้างนะ

ผมมีขาแค่สองข้าง
มีขาหน้าหรือขาหลังฮะน้องใบตองฮะ

ก็เรียกได้ว่าสร้างความสวยงามสนุกสนาน

โดยกายบริหารแบบท่ารือสีดัดตนพื้นฐานจะมีสิบห้าท่า

โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคออฟฟิศซินโรมหรือว่าอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานได้เป็นอย่างดีเลย
ก็ถือว่าโรงเรียนสตรีอ่างทองแห่งนี้นะคะได้นำการแสดงรือสีดัดตน
ที่ทำการฝึกซ้อมสวยงามแล้วก็เพิดเพลินกับจังหวะกลองยาว
ก็เป็นการแสดงที่ภัยร้อนะมาควบคู่กันไปประยุกต์ให้มันเหมาะสมกัน
แล้วก็ให้ความรู้ในการบริหารท่าทางต่างได้ด้วยนะคะ
ให้ประโยชน์กับคนดูสามารถนำไปออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้จริงด้วย
อาจจะไม่ต้องตีกองยาวไปดัดตนไปเพราะว่าอยู่คนเดียวทำไม่ได้

มันก็เป็นการยืดเส้นยืดสายค่ะคุณแล้วก็เป็นการบริหารร่างกายกล้ามเนื้อส่วนต่างให้มันคลายบ้าง
บางทีเรานั่งทำงานนานแบบนี้โรคออฟฟิศซินโรมเนี่ยข้อบาลัยเนี่ยโอ้โหตึงไปหมดเลย
ก็ลุกขึ้นมาทำท่ารือสีดัดตนได้
แบบนี้นี่เองแหมคล้ายกับเล่นโยคะ
ใช่เป็นการแบบให้เส้นมันคลายตัวบ้างอะไรแบบนี้
โยคะนี่เหมาะกับผู้หญิงตามชื่อเลยครับโยคะ

โอเคเดี๋ยวพาคุณไปเล่นโยครับ

ค่ะแต่พาคุณไปหาหมอก่อน เช็ค